มาดูข่าวนะคะสำหรับสาวเตือนภัยกันหน่อย
ตากชุดชั้นในไว้ที่หน้าห้อง
แล้วทำไมล่ะเราตากไม่ได้เหรอ มันก็ตากได้แหละค่ะ
แต่มีคนที่ไม่หวังดีชอบมาขโมยเอาไป
และทำให้จิตใจของสาวอย่างเราเนี่ยมันกลัวนะคะ
กลัวกลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้
สาวสี่คนพักอยู่ในหอเดียวกันค่ะ
ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เธอบอกมีคนร้ายคนนี้เข้ามาขโมยกางเกงชั้นในของเธอทั้งสี่คนเลย
โอ้โห และหายไปตอนนี้เดือดร้อนมากค่ะ
บอกว่าไอ้ที่หายไปมันเป็นของใหม่
ตอนนี้ต้องเอาของเก่าออกมาใส่ค่ะเกิดความลำบากนะคะ
จุดที่เกิดเหตุมันเป็นที่พักเป็นห้องเช่าค่ะ
และนี่ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพพฤติการของคนร้ายไว้ได้
เป็นโจรโรคจิตเข้ามาลักขโมยชุดชั้นในที่ตากไว้หน้าห้อง
เอาไปแบบเกลี้ยง ยก ยกเขาเรียกว่าอะไรนะยกแผงไปเลยอะค่ะ
คือเหมือนน่าจะเป็นตากใส่ไอ้ตัวแขวนไม่หนีบไหม ใช่
แล้วเอาไปทั้งพวงเห็นเขาบอกแบบนั้น ใช่น่ากลัวนะคะ
ผู้เสียหายพาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดที่ตั้งราวตากผ้าที่หน้าห้องพักของแต่ละคนเลยไปดูซิ
จุดนี้คนร้ายเนี่ยแอบเข้ามาขโมยชุดชั้นในสอบถามผู้เสียหายค่ะ
หนึ่งคนนะมีสี่คนสอบถามไปหนึ่งคนบอกว่าเป็นอาชีพมีอาชีพเป็นพนักงานร้านขายกาแฟแห่งหนึ่ง
ต้นเดือนที่ผ่านมาเพื่อนข้างห้องถูกขโมยชุดชั้นในไปแปดชุด ตัวเธอเนี่ย โอ้โห
ส่วนตัวเธอเนี่ยถูกขโมยกางเกงชั้นในและเสื้อชั้นในรวมไปหกชุด
ก็คือถูกขโมยล่าสุดคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา โดยรวมๆแล้ว สี่ คนเนี่ยหายไป ยี่สิบ ชุดค่ะ

ผู้เสียหายเหรอคะมีสี่คนค่ะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงทั้งแถบเลย
เพราะส่วนมากจะอยู่กันผู้หญิงทั้งแถบ ตากไว้ปกติก็ไม่เคยหายอะ งง
ของเราสองคนนะของหนูอะแค่เป็นเอ่อสองชุด แล้วของพี่แป้ง
ของพี่ก็ประมาณถ้ารวม ถ้ารวมเกงในก็แค่แค่สามสี่สี่ประมาณสี่ค่ะ
ถ้ารวมเสื้อด้วย รวมสี่คนนี้ก็ยี่สิบขึ้น ก็ประมาณนั้นได้ค่ะ
เพราะคนหนึ่งก็ใช้เยอะ ทั้งสี่คนบอกว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เดือดร้อนหนักมากเอาเดือดร้อนเรื่องแรกค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเงินไปซื้อตัวใหม่มาใช้เพราะเงินเดือนยังไม่ออก
จำเป็นต้องเอาชุดเก่าๆที่เก็บไว้ออกมาใส่ชั่วคราวส่วนเรื่องของจิตใจ
กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่มันมากกว่านี้ทีนี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเบื้องต้น
พบว่าคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะรูปร่างผอมสูงอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
ตอนที่เดินเข้ามาก่อเหตุใส่แมสสีดำขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่น
จอดที่หน้าทางเข้าหอพักจากนั้นเดินสำรวจที่ราวตากผ้าก่อนเลย
ที่ผู้เช่าน่ะตากไว้หน้าห้อง จนมาถึงห้องของหญิงสาวผู้เสียหายทั้งสี่คน
ซึ่งอยู่ติดติดกันคนร้ายค่อยเลือกค่ะ
ค่อยเลือกทีละชิ้นลักษณะใจเย็นนะแต่ว่าสุดท้ายก็ยกไปทั้งพวงอะค่ะ
แล้วจะเลือกทำไมนะจากนั้นเดินกลับไปที่รถ
และเอาชุดชั้นในที่ขโมยมายัดใส่กางเกงของตัวเองและหลบหนีไป
เจ้าของห้องพักเอาคลิปกล้องวงจรปิดไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายค่ะ นี่เอาไปเยอะขนาดนี้เนี่ย
เสร็จรวมไปยี่สิบกว่าชุดแล้วนะเปิดร้านขายได้แล้วนะเนี่ยโอ้ยพี่คะ
เอาไปทำไม อะยังอยู่กันที่เรื่องของโจรชุดชั้นใน แต่อันเนี้ยมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องจากที่ไปขโมยเข้ามา ค่ะ ค่ะ
แล้วทำกิจบางอย่างที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวในที่สาธารณะ โอ้ยนึกภาพ
คุณผู้ชมดูตามคลิปดีกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีดำเดินมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บอกเลยนะพิกัดอยู่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งกรุงเทพค่ะ
คือตัวนายคนนี้นั่นสะพายกระเป๋ารายเดอร์สีเขียวหยิบอะไรออกมาเมื่อกี้
หยิบกางเกงในออกมาจากถุงพลาสติกและเอามาดมแบบชื่นอกชื่นใจ
หลังจากนั้นเอามือค่ะมีการกางด้วยนะกางดู นี่ไงดมแล้ว
แล้วก็เอามือล้วงเข้ามาในเป้ากางเกงตัวเองจากนั้นเก็บใส่ถุง
แล้วเราก็คาดว่าจากภาพเนี่ยน่าจะมีกางเกงในในนั้นเนี่ยหลายตัวเลยล่ะ
เขาก็หยิบจับนู่นจับนี่ของร้านเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยโอ้โชคร้ายจริง
ก็แล้วจากนั้นค่ะเขาก็เดินหายไปนะคะไปจากมุมกล้องแล้วเดินกลับมา
ถือกระเป๋ารายเดอร์แล้วไปอีกฝั่งของร้านแต่กล้องเนี่ยจับไม่ได้ละ
เพราะเดินหายไปแล้ว ช่วงหนึ่งที่หายไปจากกล้องเนี่ย
มาสืบทราบว่า เป็นไปได้แน่ๆว่าจะไปทำกิจบางอย่าง
ตรงนั้นจนสำเร็จ อยู่หลังกล้องวงจรปิด

เพราะว่าตอนเช้าพนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวมาเปิดร้าน
ไปเจอกับคราบสีขาวๆเปรอะเปื้อนอยู่ที่พื้น โอ้ย
คุณผู้ชมและคุณสุภาษาคิดเอาเองว่ามันคืออะไรนะ อะ อืม
เขาไม่ได้บอกแหละมันคืออะไรแต่เขาก็คาดว่าไม่ผิดแน่
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณบีเอ็มพิวัฒน์เขาเอามาโพสต์เตือนนะคะ
แล้วก็มีแคปชั่นบอกเอาไว้ด้วยว่าโรคจิตขโมยกางเกงใน
มาสไลด์หนอนน้อยให้ระวังกันด้วยครับ

ต้องตามไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะว่าเขาไปเอามาจากไหน
จริงถ้าอย่างนี้แถบนั้นก็จะต้องมีกล้องวงจรปิด
ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับเถอะพวกนี้เพราะว่ามันอันตรายกับสังคม